เอาพักอารมณ์มาดูเรื่องดีน่ารักหน่อยละกันค่ะ

คือเป็นพยาบาลจากรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
คือเขาจะออกไปเยี่ยมคนที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง

เขาบอกว่านี่คือความสุขเล็กของหมออนามัย
ร้องเพลงให้คุณยายฟังค่ะ
โอ้ยบ่ห้องบ่ห้องบ่ห้องโอ้ยเดี๋ยวก็สาวห้องให้หยังดีใจก็ห้องสิล่ะบางแท้ก็เอ้ยห้องให้หยังว่ากันเด้ บางแท้เว้าน้ำกันเดี๋ยวห้องให้นะ อันนี้ก็หยอก โอ้โหคุณผู้ชมดูแบบนี้เราก็มีความสุขตามไปด้วย

วันนี้เยี่ยมคุณยายเลยร้องเพลงให้ฟัง

คนดูเกือบจะสองแสนวิวแล้วค่ะ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำปลายมาตรของบุรีรำค่ะ

คนที่กำลังร้องเพลงอยู่ก็คือ
คุณทิพย์สุดาศรีกัณหาอายุยี่สิบหกปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ

ที่ตำบลโคกสะอาดลำปลายมาตรของบุรีรำนะคะ

ปกติจะออกไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน

ปีแล้วค่ะป่วยเป็นสโตรกหลอดเลือดในสมองตีบ
แล้วคุณยายนอนติดเตียงมาสองปีแล้ว
ก็อยากที่จะไปให้กำลังใจกับคุณยาย

ก็ยายก็กำลังพยายามร้องเพลงให้หมอฟังนะ
เพราะว่าตัวคุณยายเองชอบชอบร้องรำทำเพลง
ดูสิพอร้องเพลงฝากเพลงถึงยายของคุณตายอรไทยให้ฟังปั๊บ
โอ้โหคุณยายน้ำตาไหลเลยค่ะ
ลองฟังพยาบาลคนนี้หน่อยนะคะคุณทิพย์สุดาค่ะ
วันนั้นก็คุณยายก็นอนร้องเพลงนอนทำเพลงอยู่คนเดียวค่ะ

เสร็จทีนี้หนูก็เลยร้องเพลงให้ยายฟังเลยค่ะ
พอร้องปุ๊บคุณยายก็ น้ำตาไหลเลยค่ะร้องไห้เลย ค่ะ

คุณยายแกชอบร้องรำทำเพลงอยู่แล้ว
ตอนแรกก็เกือบจะร้องตามแล้วค่ะ
เกือบจะร้องตามแต่ว่าด้วยความที่เราต้องเข้มแข็งให้คนไข้
ใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ
คุณพยาบาลบอกนะบอกว่าที่ผ่านมา
ไปเยี่ยมผู้ป่วยจะร้องเพลงให้ฟังอยู่แล้ว

ถามจริงเคยประกวดไหมร้องเพราะมากเลย

ประกวดชนะเลิศในงานประกวดร้องเพลงในงานกาชาติ

ลูกหลานมาหาหรือว่าเวลาพยาบาลมาเยี่ยม

การทำงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

สนใจใส่ใจดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ดีมาก
ชื่นชมเลยใช่ค่ะเอาเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับทางอสม.
ทีมพยาบาลในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ

น่ารักนะคะ ดีต่อใจค่ะครับ